มาดูมุมมองของนักวิชาการบ้างดีกว่านะครับ
ถ้าเอ่ยชื่อถึงอาจารย์สังสิทธิพิริยรังสรรค์
เชื่อว่าท่านที่ติดตามเรื่องของงานวิชาการของอาจารย์มานาน
จะรู้ดีว่าอาจารย์สังสิทธิ์ศึกษาเรื่องของระบบหวยต่าง
หวยใต้ดินนะฮะกินเงินไปเท่าไหร่
เงินนอกระบบศูนย์เสียไปเท่าไหร่อะไรยังไง
หวยบนดินที่เป็นสลากินแบ่งรัฐบาลอะไรเป็นยังไงนะครับ
เมื่อเกิดคดีนี้ขึ้นคดีหวยสามสิบล้านระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนนะครับ
อาจารย์สังสิทธิ์บอกว่าเหตุผลที่ประชาชนให้ความสนใจเรื่องนี้เนี่ย
มันมีเหตุผลอยู่หลายอย่างที่เป็นปัจจัยสำคัญ
อย่างหนึ่งก็คือตัวละครสำคัญคู่กรณีสำคัญ
เป็นคนที่มีพื้นฐานหรือว่าฐานะทางสังคมมีอาชีพที่คนในสังคมให้การยอมรับ
คนหนึ่งเป็นครูเป็นพ่อพิมพ์ของชาติ
คนหนึ่งเป็นอดีตตำรวจผู้พิทักษ์สันติราช
ทีนี้มันโอ้โหมันน้ำหนักทั้งสองคนเนี่ย
ถ้าเรียกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนโกหกเนี่ยแย่เลยนะ
อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องหวยเนี่ยไม่ว่ายังไง
อาจารย์สังสิทธิ์มองว่ามันก็ถูกจริตกับคนในสังคม
นะฮะเพราะว่าคนไทยก็เสี่ยงโชคนะ
ทองอะไรที่จะเข้ามาในชีวิตอะไรพวกนี้นะครับ
ผมคิดว่า มันกำลัง เอ่อเป็นเรื่องของการถกเถียง
ว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
เพราะคนหนึ่งเนี่ยก็น่าเชื่อถือเนื่องจากว่าเป็นครู
คนที่มีสถานะความเป็นครูเนี่ยโดยมากมักจะได้รับการยอมรับจากสังคม
เขาก็กล่าวอ้างว่าเขานี่แหละเป็นเจ้าของ
ในขณะที่อีกคนหนึ่งที่กล่าวอ้างว่าตัวเองก็เป็นเจ้าของเหมือนกัน

คนที่เป็นตำรวจเนี่ยจะมีข้อเสียเปรียบอยู่หน่อยหนึ่ง
ก็คือเป็นอาชีพที่คนเนี่ยมักจะคิดว่า ทำงานโดยไม่ค่อยสุจริต นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดเกิดการกล่าวอ้างว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของหวยเนี่ย
มันถึงเป็นคล้ายๆเดิมพันทางสังคม
มันแสดงให้เห็นถึงความโลภของคนไทย
ที่นึกถึงแต่เรื่องของเงินทองเป็นหลัก
คิดว่าการมีเงินทองมากเนี่ยก็จะมีความสุขมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสจะโกงใครได้
เพื่อให้ได้เงินก้อนนี้เนี่ยมาเป็นของตัวเราเนี่ย

มันแสดงเห็นถึงความเสื่อมโทรมทางศีลธรรมในสังคมไทยเนี่ยอย่างรุนแรง
อาจารย์สังสิทธิ์ก็มองว่าประเด็นที่เกิดขึ้น
สะท้อนให้เห็นถึงความโลภของคนไทย
ที่นึกถึงเรื่องของเงินทองเป็นหลักนะครับ
ถ้าจะโกงใครเพื่อให้ได้เงินมา
บางคนก็เลือกที่จะทำนะฮะ
แล้วก็ยังยังบอกด้วยนะครับว่าแต่ละปี
หลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหคนไทยเล่นหวยเยอะเหลือเกิน
แต่อาจารย์สังสิทธิ์บอกว่าถือว่าน้อยนะครับ
หากเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน
สิงคโปร์มาเลเซียกัมพูชาแล้วก็ลาวนะฮะ

ประเทศอื่นเนี่ยออกลอตเตอรี่อาทิตย์ละสามครั้งก็มี

ขณะที่ไทยออกเดือนละสองครั้ง
แต่ว่าถ้าจะเอาในความเป็นจริงแล้วการเล่นหวยของคนไทยเนี่ย

ถึงแม้รัฐบาลไทยจะออกลอตเตอรี่เดือนละสองครั้ง
แต่ในความเป็นจริงของสังคมไทยเนี่ยนะฮะ
คนไทยที่เล่นหวยหุ้นเนี่ย

ที่เรียกว่าเล่นกันเนี่ยทุกทุกพื้นที่ของไทย
อย่างเช่นเช่นจับกีกีเนี่ยนะฮะ
เขาเล่นกันเนี่ยทุกชั่วโมง

วันหนึ่งเนี่ยออกประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด ครั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินใต้ดินพวกนี้มันมีอยู่มากมาย
แล้วมันกลายเป็นผลประโยชน์ของคนที่มีอำนาจไป
ไม่ว่าเขาจะแพ้หรือชนะเนี่ยเขาสนุกทั้งนั้น
ไปถามคนที่เล่นเถอะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเล่นได้หรือเล่นเสีย
ก็จะตอบได้เหมือนกันหมดว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือเสีย
คำถามว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเมื่อคุณเล่นเนี่ยคุณเสียแล้วทำไมคุณถึงเล่น
คำตอบก็คือว่ามันได้ลุ้นมันสนุกมันได้ตื่นเต้น
เนี่ยเป็นความสุขของคนเนี่ยนะฮะ
แล้วผมว่าถ้าคนเนี่ยไม่มีส่วนนี้ไปเนี่ยเขาจะเป็นโรคซึมเศร้า
คืออาจารย์ก็วิเคราะห์ว่าคนไทยเล่นก็เพื่อเสี่ยงโชค
เป็นความบันเทิงเล็กน้อยอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ
เล่นกันทุกวันไม่ใช่แค่หวยเดือนละสองครั้ง

ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้เราจะให้น้ำหนักไปที่เรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทนะคะ
ก็คือรอการแถลงจากท่านพบตรยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
แต่คดีอื่นเรื่องอื่นเราไม่ทิ้งเราไม่ลืมนะคะ